ที่จังหวัดแพร่ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดไม่แพ้กันนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายค่ะ
ตอนกลางคืนนอนอยู่แล้วรู้สึกปวดท้องมาก

เพราะเห็นว่าดึกแล้วไม่กล้าปลุกให้พาไปโรงพยาบาล

ก็นอนโอดรนจนถึงเช้าค่ะ
พอเช้าเนี่ยเขาก็ขับกระบะออกไปเองจะไปหาหมอ
ปรากฏว่าจังหวะที่รถผ่านตรงหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย
เกิดแบบมันปวดท้องมากมันไม่ไหวค่ะเขาอ่อนแรง
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเข้าไปนะคะ
เพราะดีมากบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
ตำรวจสพสูงเม่นและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนสายยันตรกิจโกศลหน้าโรงเรียนเทพนารีนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถกระบะสีขาวชนอัดติดกับเสาไฟฟ้า

ในรถมีนายนรงแก้วมณีวัยสี่สิบเอ็ดปีคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสูงเม่นนะคะ
ระหว่างทางก็พูดคุยกับนายนรงไปด้วยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นไปขับอีท่าไหนมันถึงชนอย่างนี้
นายนรงก็เล่าบอกว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
เมื่อคืนปวดท้องอย่างรุนแรงเลย
แต่ไม่กล้าเรียกญาติญาติให้พาไปส่งโรงพยาบาล
ก็เลยนอนปวดท้องรอจนถึงแปดโมงเช้า
ถึงค่อยลุกขึ้นมาขับกระบะออกจากบ้านจะไปหาหมอ
ถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าขามันอยู่มันอ่อนแรงค่ะ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าแบบนั้น
ญาติญาตินายนรงพอรู้ข่าวนะตกอกตกใจกันใหญ่เลยนะคะ
ก็รีบเดินทางมาที่เกิดเหตุ
ตำรวจเขาก็ตรวจสอบทรัพย์สินของทางราชการแล้ว

กู้ภัยก็นำตัวนายนรงส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
คุณหมอก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านได้
ซึ่งลักษณะบ้านพักของนายนรงเนี่ย
ก็เป็นบ้านสองชั้นสภาพค่อนข้างเก่าค่ะ

ครอบครัวให้นายนโรงนอนอยู่ชั้นล่าง

นายนรงบอกว่าเขาอาศัยอยู่กับพ่อวัยเจ็ดสิบสองปี
แล้วก็พี่ชายกับน้องสาว

หนีไปตั้งแต่รู้ว่าตัวเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้ว

ท้องคือมันเป็นมะเร็งข้างในค่ะท้องตึงเลยนะ อืม เจ้ารถไปจนเจ็บไหนพ่อของเจ้า น่ะ นกไร นก นกไร

เดี๋ยวให้ปอไปซื้อยามาตาม ล่ะ

เป็นอะอย่างอะเจ้าเป็นมือหรือยังเจ้า มะเร็ง มะเร็งอะเขาห้องมะเร็งอะอย่างอะเจ้า มะเร็งจิต มะเร็งจิตดีแหละเป็นมา
เมินหรือยังเจ้า สี่ปีแล้ว สี่ปีแล้วล่ะ มีลูกมีเมียกับเจ้า
นี่เมียละกันเหมือน เลิกได้กี่ปีแล้ว

นายสุนทรต้าใหญ่พี่ชายนายนรงก็บอกนะคะว่า
ตัวเขาเองก็รับจ้างทำงานเฟอร์นิเจอร์
ได้รายได้เฉลี่ยก็ตกวันละสองสามร้อยบาท
แต่ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดก็ไม่ค่อยมีงานเลยค่ะ

เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ห้าพัน บาทก็ไม่ได้

คนที่ลำบากจริงรู้สึกจะมีหลายคนเหมือนกันนะคะ
ที่ออกมาบอกว่าเขาลงทะเบียนแล้วเขาไม่ได้อะค่ะ
ตัวเองครับคนเดียวครับ หาคนเดียวมันผมใครตันนะครับ
สี่ สี่คนผมหาคนเดียว แม่จะโมกะ ครับสงกะ เขาคนละความคิดกันเขาก็เลยแยกทางกันอยู่
เลี้ยงตั้งแต่ตั้งแตงโมตั้งแต่ตั้ง

ครับ ก็ หัวนี่ก็ หัก
ก็ถ้าใครมีเหลือมีใช้นะคะ

ขึ้นบัญชีธนาคารธกส สาขาสูงเม่นของนายนรงแก้วมณีนะคะ
ชื่อบัญชีคือนายนรงแก้วมณี
เลขที่บัญชีตามนี้เลยค่ะ
ก็มีรู้แหละว่ามีหลายครอบครัวที่เดือดร้อน
แล้วก็ยังคงรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาห้าพันบาท
ก็ถ้าใครช่วยเหลืออะไรได้เล็กน้อยนะคะก็ช่วยแบ่งปันกันนะคะ

ว่ารู้พิกัดว่าใครเดือดร้อนเนี่ยหลั่งไหลไปช่วยกันนะคะ